ส่วนเรื่องนี้ก็มาตามกันต่อคดีที่แคทเชียร์สาวไปก่อเหตุ
ยิงเจ้าของร้านพลาสติกที่เคยเป็นสามีภรรยากันเนี่ยนะคะ
เสียชีวิตสี่นัดนะคะขณะที่กำลังใส่บาทอยู่
วันนี้เนี่ยเป็นการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยค่ะ

หน้าร้านเจนีพลาสติกในตลาดสี่มุมเมืองค่ะ
วันนี้ภูมิกับสพคูคศก็นำกำลังตำรวจ
ทั้งในและนอกเครื่องแบบคือต้องไปกันเยอะเลยค่ะ
คุมตัวนางสาวทริญญาเกียรตินิรุธ
ผู้ต้องหาที่ใช้อาวุธปืนยิงนายสุพรชัยแซ่อึ้ง
เสียเจ้าของร้านขายพลาสติกยิงไปสี่นัดเสียชีวิต
วันนี้เป็นการพามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เป็นร้อยคนนะคุณนัทพงศ์ทั้งญาติทั้งประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง
นี่คือแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะแม่ของนายสุพรชัย
ยังอยู่ในอารมณ์โกรธแค้นพยายามจะให้ผู้ต้องหาเนี่ยเปิดแมส
จะขอดูหน้าคนที่ฆ่าลูกชายของตัวเองค่ะ
เนี่ยค่ะตำรวจก็ต้องเข้าควบคุมสถานการณ์
นี่ที่เห็นอยู่คือตำรวจนะคะทั้งในทั้งนอกเครื่องแบบ
วันนี้ไปกันเยอะเลยตอนช่วงทำแผนเนี่ย
ก็เริ่มจากจุดที่ผู้ต้องหาลงจากแท็กซี่
แล้วเดินมาหาผู้ตายที่หน้าร้านกำลังอยู่ในระหว่างใส่บาท
เพิ่งเสร็จนะคะหลังจากนั้นก็ล้วงปืนออกมาจากกระเป๋าสะพาย
ยิงใส่ผู้ตายสองนัดผู้ตายล้มฟุบกับพื้นก็ยิงซ้ำอีกสองนัด
หลังจากนั้นผู้ต้องหาเอาปืนจ่อศีรษะของตัวเอง
แล้วนั่งลงไปพูดกับผู้ตาย จนกระทั่งพลเมืองดีเนี่ย
แย่งอาวุธปืนเอาไว้ได้แล้วจับผู้ก่อเหตุ
เอาไว้กับเสาเหล็กหน้าร้านค่ะนี่คือช่วงเวลาทำแผน
ตอนทำแผนเนี่ยตำรวจต้องกันคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกห่าง
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเกิดการลุมประชาธรรมกันนะคะ
เราไปดูบรรยากาศช่วงนั้นกันสักนิดนึงค่ะ ยังไง เอาทำท่าจ่อปืนจ่อหัวตัวเองไว้ตามคำให้การเรานะ อ่าแล้วมีคนมาแย่งไปจังหวะนี้ อ่าแล้วไงปืนไม่มีการวางที่พื้นใช่ไหม เนี่ยค่ะ
ช่วงเวลาทำแผนนะคะคือก็จะเห็นว่าแม่ของผู้เสียชีวิตก็ยืนดูอยู่ตลอดเวลา
จ้องเขม็งเลย ใช่คือเขาก็ยังอยู่ในอารมณ์โกรธแค้นนะคะ
หลังจากทำแผนเสร็จก็ผู้ต้องหาไปกราบขอขมาคุณแม่เพื่อเป็นการขอโทษ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ห่างนิดนึงห่างนิดนึง น้องน้องจะขอโทษอาม่า แม่แม่แม่แม่แม่อยู่เฉยๆนี่ ถ่ายรูปถ่ายรูป แม่ แม่ แม่ แม่ แม่อย่าทำแบบนี้แม่ไม่เอาไม่เอา เขาได้รับกรรมแล้วแม่
ไม่ยอมรับคำขอโทษคุณณัฐพงศ์แม่เนี่ยเตะมาคือตามรายงานคือเกือบจะโดนปลายคางของผู้ต้องหา

ต้องหาพูดสั้นบอกว่าขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย

พอก่อเหตุแล้วก็อยากจะตายไปพร้อมกับเขาด้วยค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ตอนที่ไปทำแผนนะคะ
ตำรวจไปเป็นร้อยนายทั้งในทั้งนอกเครื่องแบบค่ะ
หลังทำแผนนำตัวผู้ต้องหาไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งวันพรุ่งนี้จะนำตัวฝากขังต่อสารจังหวัดธัญบุรี
เพื่อดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ